ไปรับ เด็กนักเรียนสาววัยสิบเจ็ดปีอยู่ชั้นมห้า
ตอนกลางดึกเพราะว่าน้องเขาไปปาร์ตี้วันเกิดกับเพื่อน
แล้วก็เมาเพื่อนก็เมาหมด
ไม่มีใครมาส่งนะฮะก็เลยตัดสินใจเรียกแกรปคาร์
ให้มารับไปส่งที่หอพักของตัวเองไปปาร์ตี้วันเกิดที่หอพักของเพื่อน
ปรากฏว่าถูกคนขับแกรปคาร์ข่มขืนนะฮะน้องบอกว่าถูกข่มขืนบนรถเลยนะครับ
ทีแรกพยายามลวนลามตอนที่เธออยู่เบาะหน้า พอเธอรู้ตัว ก็ ลงจากรถ
แล้วก็ไปลากเธอดึงมาที่เบาะข้างหลัง ใช่เธอบอกกับคนขับแกรป
บอกว่าเธอจะอ้วก ก็ลากเธอไปเบาะหลังเลยอะ อืม ใช่แล้วเธอก็เมาหนักด้วยนะครับ
ก็เหมือนกับสลบสลายไปเลยตื่นมาอีกทีก็ถูกคนขับแกรปคาร์คนนี้
กำลังข่มขืนแล้วหลังจากนั้นก็นำเธอมาส่งที่หอพักนะครับ
แล้วก็มีการติดต่อกลับไปหลังจากที่ไปปรึกษา รุ่นพี่นะครับ
ติดต่อกลับไปนายคนนี้ก็ยอมรับหมดนะทางข้อความแชทหรือว่าโทรไปเนี่ยนะครับ
แล้วพยายามที่จะเจรจากลายเกลี่ยว่าอย่าแจ้งความเลย
เขาก็อ่ามีลูกมีเมียเห็นใจเขาเถอะครอบครัวเขาพังแน่แน่ค่ะอ่า
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตามเรื่องนี้เนี่ย
เมื่อวานน้องผู้เสียหายยังได้โทรไปคุยกับนายคนนี้แล้วก็ให้แม่คุยสายโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกก็พยายามเกลี้ยกล่อมน้องผู้หญิงบอกว่าให้บอกตำรวจว่าเป็นการสมยอมก็แล้วกัน นี่นะฮะ
ตกลงวันนี้เนี่ยตำรวจสพเมืองอุดรธานี ได้เรียกให้ผู้ที่ก่อเหตุ
ต้องมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา

ก็มานะครับมากับแม่นะครับ นายอภินันประวันไหว้อายุสามสิบสามปีนะครับ
หลังจากที่ถูกเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีนักเรียนชั้นมห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อุดรธานีแจ้งความเอาไว้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันที่สิบแปดกันยายนต่อเนื่องสิบเก้ากันยายน มีทนายความมาด้วยนะครับ
เพื่อจะตรวจหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมในรถที่เจอวันนี้ก็เป็นพวกกระดาษทิชชู่นะถูกทิ้งอยู่หลายจุด
มีเส้นผมของผู้หญิงด้วย แต่เดี๋ยวต้องตรวจเพิ่มว่าเป็นเส้นผมของใครอะไรยังไงนะครับ ค่ะ
ต้องรอผลการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน ร้อยเวรเจ้าของคดีสอบปากคำอยู่นานกว่าสี่ชั่วโมงนะครับ
เพื่อรอเปรียบเทียบกับหลักฐานที่พบในตัวของเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีนะครับ
ที่เป็นผู้เสียหายที่แจ้งข้อหาแจ้งความเอาไว้
ข้อหาที่ตำรวจแจ้งนายอภินันวันนี้สี่ข้อหาด้วยกัน
คือพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปี
ไปเสียจากผู้ปกครองบิดามารดาหรือผู้ดูแลโดยเด็กไม่เต็มใจไปด้วย
พรากผู้เยาว์ไปเพื่อทำอนาจารย์
กระทำชำราวผู้อื่นโดยผู้นั้นอยู่ในสภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
แล้วก็สี่เรื่องของไม่มีใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะ
นายอภินันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ขอไปให้การในชั้นศาล
เขาปฏิเสธหมดเลยนะฮะบอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ตำรวจก็ให้ประกันตัวไปนะครับเนื่องจากเห็นว่าไม่มีพฤติการในการหลบหนีนะครับ
แล้วก็ให้มารายงานตัวตามที่กำหนด มีเงื่อนไขว่าหากตำรวจเรียกมาสอบปากคำ
จะต้องมาตามนัดหมายและไม่ให้เดินทางออกนอกพื้นที่อุดรธานี
ต้องได้รับอนุญาตจากตำรวจก่อนนะครับ เขาเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะฮะของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งในอุดรธานีนะ
ไม่ได้เป็นข้าราชการนะครับก็ทำงานมานานเก้าปีแล้วแล้วก็ขับแกรปคาร์เสริมทำแกร็บคาร์มาได้สองปีนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะให้มาให้ปากคำเพิ่มเติมกับอายการนะครับแล้วก็สหวิชาชีพด้วย
เชื่อว่าน่าจะส่งฟ้องศาลได้ส่งฟ้องอายการได้ภายในไม่เกินสองเดือน
ค่ะแกรปคาร์เขาก็บอกว่าห้ามเด็ดขาดคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้
ยืนยันว่ามีการตรวจสอบประวัติแต่บางทีมันก็ตรวจแล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยก่อเหตุ
มันเพิ่งจะมาก่อเหตุแบบนี้แต่พอก่อเหตุเขาก็ห้ามแน่นอนไม่ให้ขับอีกแล้ว
ก็ทุกวงการแล้วฮะก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี นะคะ